ในเรื่องการเมืองผมก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้มากนะ
เพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองระดับพักการเมือง
ซึ่งมันก็เป็นทุกพรรคนะผมไม่ไปชี้แจงไปแก้ไขแก้ตัวอะไรให้ใคร
ผมจะยุ่งเกี่ยวเฉพาะเรื่องของรัฐบาล
ในเรื่องของ การร่วมรัฐบาลนั้นนั่นคือหน้าที่ของรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
ในเรื่องของนี้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะก็ไปว่ากันมานะครับ
แต่ก็อย่าไปดราม่ากันจนเยอะแยะไปหมดนะ
มันทำให้การสมองมันไม่ว่างอะนะ

ไม่จำเป็นผมต้องไปเรียกใครมาทั้งสิ้นนะ
การที่ผมจะไปปรับคอรมอได้มันก็ต้องว่าในขั้นตอนหนึ่ง
ในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาล นายกจะต้องพิจารณาในภาพรวมตรงโน้น
นะครับในเรื่องของตรงนี้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็ว่ากันไป
ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วล่ะว่าหลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของกลไกทางการเมืองในระดับพรรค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
มัคคีไม่ดีกว่าหรือ ผมไม่สามารถจะบังคับให้ใครรักได้ทุกคน นะ เพราะนั้นก็มันต้องมีคนทั้งคนรักคนเกลียดนั่นแหละ
แต่อย่า อย่าเกลียดประเทศของท่าน เท่านั้นเองนะครับ
นี่เดี๋ยวก็ต้องเตรียมการในเรื่องของการเข้าไปพิจารณาพรบโอน รายจ่ายงบประมาณอีกใช่ไหม
วันมะรืนนี้ผมก็จะไปแถลงด้วยตัวเองในสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ความสำคัญให้เกียรติสภาผู้แทนราษฎร
ให้เกียรติสมาชิกที่เรียกว่าสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับทุกท่านต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
หลังจากนั้นไปแล้วก็มีวาระในเรื่องของการพิจารณาพรบงบประมาณปีหกสี่อีกนะสรุปว่าก็มีอีกหลายวาระด้วยกันนะที่จะพบกันในสภา
นะก็ใจเย็น นะอย่าใจร้อนนะครับผมก็ใจเย็นอย่างที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ที่ผมจะไปโมโหใคร